เราไปเช็คราคาสินค้าในตลาดดีกว่าดูซิว่าวัตถุดิบของเราในวันนี้ราคาตลาดกลางของเราวันนี้จะเป็นยังไงปรับเปลี่ยนหรือเปล่าค่ะ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยจ้า
หมูเนื้อแดงคงที่เลยค่ะ๑๑๕บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองค่ะ
มาดูราคาของผักกันต่อดีกว่า
ผักใบเขียวของเราวันนี้กะหล่ำปีเขียวนี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ใบกะเพราค่ะ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ